ทีนี้ทีมข่าวของเราก็พยายามจะหาคำตอบให้ครับ
จะทำยังไงกันดีคะคุณผู้ชมคะที่จะพิสูจน์ ได้ว่าใช่หรือไม่ใช่ อืม
ทีมข่าวของเรานะน้องเนติชาวนะไปเดินพาหุรัตน์
พาหุรัฐเลยเหรอ โอ้นี่แหล่งผ้าเลยนะ ตลาดพาหุรัฐขายผ้า
อ่ามันมีไหมผ้าคล้ายคล้ายกับผ้าของคุณตังโมอะ
นี่เนติชาวนะ ไปดูเลยไปหาดูสำรวจอยู่สักประมาณสิบร้านได้
ครับ ก็เจอผ้าที่ลายกับเนื้อผ้าใกล้เคียงกัน เออ
ไม่เหมือนนะคะเราขอใช้แค่คำว่าใกล้เคียงนะคะ
เพราะเราไม่รู้ว่าเหมือนขนาดไหนเนาะนี่ค่ะใกล้เคียงกัน
นักข่าวของเราก็เลยเอาผ้าผืนนี้ ไปให้หมอหมูค่ะ
รองศาสตราจารย์ในแพทย์วิรสักจรัสชัยศรีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวช
มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธช่วยตรวจสอบดูหน่อย
หมอหมูก็เลยทดสอบนะคะโดยใช้เลือดปลอมคือเอาน้ำแดงกับกาแฟผสมกัน
เวลาถ่ายหนังถ่ายละครเวลาเลือดเขาใช้อันนี้แหละ
อย่างนี้ใช่ไหมใช่ใช่พี่อุ๋ยเวลาถ่ายหนังเป็นเลือดอะ
ก็คือจะแบบน้ำแดงกับกาแฟ ใช่ใช่ อ๋อต้องกาแฟด้วย
มันจะแบบหนืดหน่อย ตอนเด็กพี่เล่นพี่เอาแต่น้ำแดง
ทำไมไม่เจอเขมสอนตั้งนานแล้วเนี่ย ดิฉันเล่นหนังสมัยก่อนสมัยโบราณ
เออแต่พอใส่กาแฟไปด้วยเหมือน เออเหมือนขึ้นนะ มันจะคล้ายเลือดจริง
ก็เป็นเทคนิคที่ใช้กันในกองถ่ายค่ะ
คุณหมอก็เอาอุปกรณ์ก็คือเข็มฉีดยาแทนเส้นเลือดเล็ก
และหลอดฉีดยาแทนเส้นเลือดใหญ่ ทดลองในลักษณะของการจำลองร่องรอยของคราบเลือดสองกรณีคือ ครับ
กรณีที่บาดแผลเกิดก่อนตกน้ำ กับกรณีที่บาดแผลเกิดหลังตกน้ำ อืม ครับ
รอยคราบเลือดแบบแรกบาดแผลเกิดก่อนตกน้ำหมอหมูใช้หลอดฉีดยาและเข็มฉีดยา
ฉีดเลือดปลอมลงบนผ้า มันก็เกิดเป็นร่องรอยเลือดบนผ้าตามทิศทางของบาดแผลแบบนี้
ครับ หมอหมูบอกว่า ถ้าเอาผ้า ที่มีรอยเลือดไปจุ่มน้ำ
จะทำให้รอยคราบสีแดงกว้างขึ้นและทิ้งคราบแดงแดงติดไว้บนผ้า อืม
นี่นะคะส่วนรอยคราบเลือดแบบที่สองบาดแผลในน้ำ
หมอหมูฉีดน้ำน้ำที่เป็นเลือดปลอมอะนะคะ ฉีดไว้ในกระมัง ครับ
นี่แล้วน้ำมันจะแตกตัวกระจายอยู่แบบนี้พอจุ่มผ้าลงไป
ความสีแดงอะค่ะมันจะซึมไปรวมตัวกันที่ผ้า
กลายเป็นสีชมพูอ่อนๆทั่วทั้งผืนจะไม่กระจายเป็นวงเหมือนแบบแรกค่ะ
ถ้าเกิดมีการกรีดลงไปที่บาดแผลปุ๊บเลือดก็จะพุ่งนะครับ
นี่เวลาพุ่งเนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเห็นลักษณะการพุ่ง
เป็นแบบนี้ นะฮะเราก็จะเห็นร่องรอยอ่า
อันนี้คือแบบหนึ่งนะครับทีนี้อีกแบบนึงเนี่ย
ที่เราจะทดลองกันก็คือว่าในกรณีถ้าเกิดว่ามีการเกิดบาดแผลในน้ำ
คราวนี้การเกิดบาดแผลในน้ำเนี่ยลักษณะของการเกิดบาดแผลในน้ำ
มันก็จะทำให้ตรงบริเวณส่วนของขาเนี่ยที่มีบาดแผลนะครับ
ซึ่งอยู่ในน้ำเนี่ยเลือดก็จะฉีดไหลออกมาเหมือนกันอืม
แต่ฉีดเนี่ยมันจะฉีดเข้าไปพร้อมทั้งผ้าและน้ำพร้อมกัน
เพราะฉะนั้นมันก็จะเจือจางไปด้วยเลือดมันจะเจือจางไปกับน้ำนะครับ
อันนี้ก็พยายามจะทดสอบให้เห็นว่าถ้าเป็นผ้าของคุณแตงโมแล้วก็เปื้อนเลือดจริงๆ
เนี่ยค่ะ จะเป็นได้ลักษณะไหนบ้างสองกรณี นี่นะคะ ทีนี้ถ้าไปเทียบเคียง ครับ อืม
กับผ้าที่อยู่ในมือของบังแจ๊กที่อยู่นู่นเลยแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา
ตกลงแล้วใช่ผ้าของคุณแตงโมหรือเปล่า หมอหมูบอกว่าก็พูดกันตรงๆเลยนะ
คือต้องส่งไปตรวจสอบตามหลักนิติวิทยาศาสตร์ไปตรวจดีเอ็นเอ
ถ้ามันตรงกันถึงจะตอบได้ว่ามันจริงแต่เนี่ยเห็นไหมคราบเลือดที่บอกว่าติดอยู่ที่ผ้าที่อยู่ในมือบังแจ๊กอะ
จะเปื้อนลักษณะแบบนี้ เป็นลักษณะนี้ หมอหมูบอกว่าผ้าเหมือนมีรอยขาดนะ
สังเกตตอนที่เขาไลฟ์อยู่อะ แล้วก็รอยขาดกับคราบสีแดงที่อ้างว่าเป็นคราบเลือดอะ
อืม ทำไมมันอยู่คนละตำแหน่งกันล่ะบนผ้า อ่ารอยขาดกับรอยที่บอกว่าเป็นคราบเลือดมันคนละตำแหน่งกัน อืม
มันควรจะขาดแล้วก็มีเลือดออกเลยหรือเปล่า ใช่ ถ้าเลือดออกเยอะ แล้วลงไปอยู่ในน้ำ
คราบเลือดมันต้องใหญ่กว่านี้นะ ต้องใหญ่กว่าผ้าที่อยู่ในมือของบังแจ๊กนะ อืมครับ
ส่วนเรื่องกลิ่นสีสภาพผ้าถ้าพูดกันตามขั้นตอนการเก็บวัตถุพยาน
จะไม่เก็บในถุงพลาสติกเพราะถ้าเก็บในถุงพลาสติกเป็นเวลานาน
มันจะขึ้นเชื้อราค่ะ ในคลิปอะ ผ้าค่อนข้างจะสมบูรณ์มาก ครับ
มันเดือนกว่าแล้วนะหมอหมูบอกไอ้ผ้าที่อยู่ในมือบังแจ๊ก
ทำไมมันดูสมบูรณ์จังเลยอะ ขนาดเวลามันผ่านไปนานขนาดเนี้ย
ส่วนเรื่องกลิ่นถ้าเป็นคราบเลือดจริงก็จะมีกลิ่นแบบปกติ
จะไม่เหม็นเน่าเหมือนที่บังแจ๊กบอกหรอก เมื่อวานบอกโอ้โหเหม็นเลย
มันจะไม่เหม็นเน่าแบบนั้นอืมแต่หมอหมูบอกว่าเอาจริงจริง
ผมไม่ฟันทงก็แล้วกันนะว่าใช่ผ้าผืนเดียวกันกับผ้าของคุณแตงโมหรือเปล่า
เพราะไม่ได้จับเองไม่ได้เห็นด้วยตาก็เห็นผ่านที่เขาไลฟ์
หมอหมูก็เลยบอกว่าสงสัย อันนี้หมอหมูสงสัยจริง
ถ้านี่คือวัตถุพยานสำคัญในคดีใหญ่ระดับประเทศแบบเนี้ย อืม
มันควรจะอยู่ในมือของตำรวจไหมมันไปอยู่ในมือของใครก็ไม่รู้ได้ยังไงอะ
แล้วถ้าวันหนึ่งพิสูจน์ออกมาได้ว่านี่คือพยานเท็จหลักฐานเท็จโดนนะ โดนเหรอฮะ
คุณจะโดนนะมันจะมีเรื่องกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องนะ
หมอหมูถึงขั้นพูดทิ้งท้ายเอาไว้แบบนี้เลยโอ้โหครั้งแรกในชีวิตผมเลยอะ
ที่มีการเอาพยานหลักฐานสำคัญในคดีขนาดเนี้ยมาไลฟ์ อืม
หลายคนก็คงสงสัยเหมือนผม ฟังเสียงหมอหมูค่ะ ครับ
มันมันไม่ได้เป็นลักษณะการกระจายของแบบที่เราเมื่อกี้เราทดสอบ ครับ
คือถ้าเกิดบาดแผลเนี่ยมันจะมีลักษณะการพุ่งของเลือด
ก็จะพุ่งกระจาย เป็นรอยกระเซ็น
มันควรจะเป็นลักษณะกระเซ็นไปทั่วแล้วก็จุดเวลาโดนน้ำเนี่ย
มันน่าจะเป็นวงกว้างมากขึ้นเมื่อมองมุมนี้นะฮะว่า
มันไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงนะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกนะฮะ
ในชีวิตที่ทำงานทางด้านนี้มาที่เห็นมีการเอาวัตถุพยานสำคัญในคดี
มาไลฟ์ และอาจจะเป็นครั้งแรกในโลกนี้ด้วยหรือเปล่า
ก็ไม่รู้นะฮะว่าที่ที่จะมีแบบนี้นะครับ
ซึ่งมันควรจะช่วยกันแล้วก็เอามาอยู่ในสำนวนโดยเร็ว
นะครับเอามาให้พนักงานสอบสวนโดยเร็วนะฮะ
ไม่ควรจะอยู่ในสภาพอย่างนั้น เชื่อว่าทุกคนก็คงจะตั้งข้อสังเกตคล้ายๆกันนั่นแหละฮะ
ใช่ค่ะ แล้วตั้งแต่เกิดเรื่องนี้ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย
โอ้โหชาวเน็ตช่วยกันแบบตั้งข้อสังเกตช่วยกันจับโป๊ะกันใหญ่เลยอะ
หลากหลายความเห็นพี่อุ๋ยเนี่ยดิฉันนั่งอ่านในเพจ เฟซบุ๊ก ไทยรัฐนิวส์โชว์
คุณผู้ชมบางท่านก็บอกว่า หุยแล้วบังแจ๊กจะกล้าโกหกเหรอ?
มันผิดกฎหมายนะ บางแจ๊กไม่ได้อยู่เมืองไทยไง
ก็กล้าเหรอแล้วเขาอยู่ต่างประเทศจริงหรือเปล่า หรืออยู่แถวไหนก็ไม่รู้ใช่ไหม
ตั้งแต่เปิดเผยแชทอ้างว่าคุยกับคุณกติกจะช่วยเหลือเรื่องคดี
นู่นนี่นั่นอะไรเยอะแยะไปหมดคลิปจากกล้องหน้ารถอะไรพวกนี้คลิป
ที่เขาพยายามจับโป๊ะนะตั้งข้อสังเกตกันเนี่ย
กรณีผ้าผืนนี้ของบังแจ๊กเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ

นี่เขาตั้งข้อสงสัยกันเพียบเลยนะฮะ

นี่เขาใช้คำว่าคือว่ากลัวนะ
เขาบอกเนี่ยผมพูดผมก็แล้วกันหรอก
ผมไม่ได้ว่าพี่เต้นะรู้ว่าแกทำเพื่อโมจริง
แต่ผมไม่เชื่อบังแจ๊กเหตุเกิดที่ไทย
แต่ถ้าไปไกลถึงแคลิฟอร์เนีย
งง นี่นะฮะ
แล้วก็บอกว่าแล้วผ้าแบบนี้เนี่ย

ครั้งนี้ขอแย้งจริง
ชาวเน็ตอีกหลายคนก็ตั้งข้อสงสัย
บอกสิ่งที่สงสัยก็คือนี่ฮะทุกผู้ชมครับ
แล้วทำไมผ้าไปอยู่กับบังแจ๊ก
แล้วทำไมผ้าที่จมน้ำไปตั้งนานยังขาวอยู่ มันควรจะเป็น
สีน้ำโครนหรือเปล่า บังแจ๊กมาเกี่ยวอะไรด้วย งงนี่ฮะ แล้วก็จับโป
ตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัยว่าทำไมผ้าขาวที่คุณตังโมใส่
ไปอยู่ที่บังแจ๊กเนี่ยบังแจ๊กเนี่ยความน่าเชื่อถืออยู่ตรงไหนแล้วมี
เหตุผลอะไรที่คนคนนั้นที่ได้ผ้ามาต้องส่งผ้านี้ไปให้บัง
แจ๊ค มันไม่แปลกไปหน่อยเหรอ บางคนไปค้นดูประวัติบังแจ๊กบอก ค่ะ
โอ้โหเต็มไปด้วยเรื่องหลอกลวงต้มตุ๋นก็มี อ่าแล้วก็เตือนกันว่า
อย่าเพิ่งไปเชื่ออะไรกันง่ายนะ ชาวเน็ตบางคนก็ร่วมกัน
จับผิดบังแจ๊กก็มีถ้ายังวิเคราะห์ว่าชายกระโปรงเนี่ยมันไม่
เหมือนกันนะเป็นไปได้ว่า กระแสน้ำมันจะเปลี่ยนสภาพกระโปรงจาก
ไม่มีจีบเป็นมีจีบหรือเปล่าเหมือนส่งโรงงานตัดเย็บใหม่
อะไรหรือเปล่าเนี่ยบังแจ๊ก ส่วนใหญ่ก็คือไม่เชื่อฮะ ให้ความเห็นว่าไม่เชื่อ
ผ้าผูกเอวคุณตังโมผืนนั้นจะมาอยู่ในมือบังแจ๊กในวัน
นี้เนี่ยเขาไม่เชื่อกัน นะคะคุณผู้ชมก็ติงเราเหมือนกันพี่
อุ๋ยบอกไม่เชื่อก็อย่าไปเล่าข่าวเขาสิ อันนี้เราพยายามเรา
พยายามที่จะหาข้อเท็จจริงมาให้ท่านผู้ชมนะว่าว่าเออมัน
มีกรณีนี้เกิดขึ้น ใช่ค่ะเพราะว่าขอย้ำแบบนี้ดีกว่านะคะ
คือว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัฐเลขานุการรัฐมนตรีว่า
การกระทรวงยุติธรรมท่านย้ำเลยว่าความเห็นส่วนตัวนะท่าน
นะคะหนึ่งคือผ้าดูใหม่เกินไปสองคือคราบเลือดที่เห็น
ดูชัดเกินไปถ้าตกลงไปในแม่น้ำต้องไม่ชัดขนาดนี้
มันต้องจางกว่านี้ค่ะและข้อสามตรงนี้สำคัญมากค่ะ
คุณผู้ชมฟังดีดีนะคะครับข้อสามท่านบอกว่า
ท่านเองเป็นคนที่เข้าไปร่วมในการชนะสูตรแตงโมรอบสอง
เห็นเชือกที่มัดเอวยังอยู่ที่ร่างของแตงโม อืม
แต่ผ้าที่บังแจ๊กนำมาโชว์มันมีเชือกอยู่ด้วย
อันนี้คือประเด็นโป๊ะสำคัญเลยนะคะ ครับ
ถ้าเป็นผ้าของคุณตังโมจริงนี่คือหลักฐานสำคัญมาก
ทำไมบางแจ๊กไม่เอาไปให้ตำรวจตรวจสอบก่อนว่ามันจริงหรือไม่จริง
แต่เอามาโชว์ก่อนเลยวัตถุประสงค์ของบังแจ๊กต้องการอะไรกันแน่
แจ๊กอยู่ไกลถึงสหรัฐอเมริกา
แต่ผ้าของคุณแตงโมตกอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาในไทย
มันเป็นไปได้แค่ไหนที่ผ้าของคุณตังโมจะไปอยู่กับบังแจ๊ก
ส่วนที่อ้างว่าตำรวจส่งไปให้นี่เขาอ้างว่าตำรวจส่งไปให้ใช่ไหม ครับ
อยากถามบังแจ๊กว่าตำรวจคนไหนเหรอตำรวจคนไหนที่ส่งไปให้
แล้วทำไมตำรวจต้องส่งให้บังแจ๊กอะ
เรื่องนี้มันทำให้สังคมวุ่นวายไปหมดนะคะ
เดี๋ยวจะไปดูกฎหมายระหว่างประเทศเลยพี่อุ๋ยคุณผู้ชม
ต่อให้บังแจ๊กอยู่ต่างประเทศเดี๋ยวจะไปดูกฎหมายระหว่างประเทศจะเอาผิดนะ
นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จนะตามพรบคอมพิวเตอร์
เดี๋ยวจะไปดูกฎหมายเลยว่าถ้าตัวอยู่ต่างประเทศจะเอาผิดได้ไหม
เห็นจากในภาพมันมีความใหม่ของของของผ้า
อันที่สองคราบเลือดเนี่ยมันดูชัดชัดมาก
ซึ่งถ้าเกิดว่าตกลงไปในน้ำเนี่ยผ้ามันคราบเลือดมันไม่น่าจะชัดได้ขนาดนั้นไง
เชือกที่มันมัดกระโปรงอยู่เนี่ย มันมีอยู่เส้นหนึ่ง
มันยังอยู่ที่ตัวตัวน้องเขาอยู่ไงถ้ามันตกที่แม่น้ำ
น้องก็ตกน้ำที่แม่น้ำเจ้าพระยาไง ผ้าอะไรมันจะบินไปหาบางแจ๊กอะไรที่อเมริกา
มันก็ไม่ make sense อะใช่ไหม แล้วตำรวจมีความจำเป็นอะไรที่จะต้องไป ครับ
ก็เดี๋ยวจะตรวจสอบกฎหมายระหว่างประเทศแล้วเขามีกฎหมายเข้า
เอาข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ไหมถ้ามันใช่เนี่ย
ให้คนที่อเมริกาเนี่ยกล่าวโทษมันแล้วให้ดำเนินคดีไปเลย
คือเราก็ต้องพยายามทำให้คนที่เขาเอาหลักฐานที่มันจริงหรือไม่จริงเนี่ย
เราจะได้รู้กันว่าเออตกลงแล้วใครจริงไม่จริงยังไงด้วยนะ
ไม่อย่างนั้นก็จะพูดกันไปเรื่อยโดยเฉพาะบังแจ๊กอะ
หรือคนที่ส่งไปให้จะเป็นใครก็ไม่รู้
ถ้าสมมุติเขาไม่เชื่อตำรวจไม่เชื่อมั่นคนนั้นคนนี้
คือในประเทศไทยไม่เชื่อมั่นใครเลยจนเชื่อมั่นบังแจ๊กอยู่คนเดียวอย่างนี้เหรอ
ใช่ไหมตาม ตามประหกประวัติอะไรเขาก็ไปขุดคุยกันเยอะแยะไปหมด